เราได้ยินเสียงสะท้อนจากพ่อแม่ผู้ปกครองมาเยอะนะคะ
นอกจากที่คุณสุภาษาราบอกบอกว่าจะต้องนั่งเรียนกับลูก

รวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนที่บอกว่า

เพื่อไม่ให้ลูกหยิบรีโมทแล้วเปลี่ยนช่องไปดูช่องอื่น
พยายามแล้วผู้ปกครองพยายามอย่างมาก
ใช่ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ

ทีมข่าวของเราอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส

ทีมข่าวเหมือนเป็นคุณครูเลยนะคุณสุภาษารา
ไปสำรวจซิบ้านนี้อ้าวลูกเด็กนักเรียน

ก็ไปสอบถามจากบ้านของเด็กที่เขามีการทดลอง
จัดการเรียนการสอนทางไกลหรือว่าระบบออนไลน์

จากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ส่วนใหญ่เห็นไหมต่อให้ลูกเป็นลูกคนเดียวก็ตาม
จะต้องมีคนนั่งเรียน สองถึงสาม คน
บ้านนี้ทั้งพ่อทั้งแม่เลยมานั่งขนาดข้างเลย

สมมุติถ้าเกิดว่าเด็กในระดับชั้นประถม
ไม่เข้าใจตรงไหนลูกฟังครูสอนไม่เข้าใจ
ไม่ทันตรงไหนเนี่ยพ่อแม่ก็จะได้ช่วยอธิบาย
หรืออีกทางนึงกลัวว่าลูกหลานจะเปลี่ยนช่อง

ก็เลยต้องมีคุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่นี่แหละค่ะ
อย่างบ้านนี้เนี่ยนะเราไปเจอผู้ปกครอง
ผู้ปกครองเป็นคุณพ่อสายันบุญสมนี่ค่ะ
ก็บอกว่าอ๋อตอนที่ลูกผมนั่งเรียนอยู่เนี่ยนะ
ผมก็ต้องนั่งเรียนไปพร้อมกับลูกด้วย
เพราะว่าเวลาที่ลูกฟังไม่ทันก็หันมาถามพ่อ

ส่วนตัวผมคิดว่าการเรียนออนไลน์เนี่ย

แต่บ้านอื่นครอบครัวอื่น
ผมก็สงสารนะบางคนเนี่ยฐานะเขายากจน
หรือผู้ปกครองไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งกำกับมาดูแลลูก
อาจจะต้องออกไปทำมาหากิน
ก็ไม่มีเวลามาอยู่ใกล้
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเด็กเป็นระดับเล็ก

ก็อาจจะทำให้เด็กไม่ค่อยตั้งใจเรียนได้

เพราะว่ามันก็ไม่มีกันทุกคน

ต่างคนต่างเรียนต่างระดับชั้น

ถ้าไม่มีเลยก็รอพี่เหรอ

เขาก็เขาก็ส่งเสริมลูกได้อะไรได้อย่างนี้

ก็มันก็มันก็สงสารเขาอะนะ ต่างคนต่างเรียนต่างระดับชั้นมันก็ต้องใช้

เขาก็เลยบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่ต้องพูดถึงคอมพิวเตอร์เลยเอาโทรทัศน์เนี่ยที่จะเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยยังไม่มีเลย
ก็เลยเข้าไปติดตั้งให้
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการสำรวจพบว่ามีเจ็ดครอบครัวด้วยกัน
ที่ขาดทั้งโทรทัศน์และกล่องรับสัญญาณโทรทัศน์
ทางโรงเรียนก็บริการให้อย่างเต็มที่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้คือที่นครศรีอันนี้เป็นภาพจังหวัด
แต่จริงนะคุณสุภาษาราภาพรวมใหญ่
ท่านรัฐมนตรีเขาก็มีโอกาสลงพื้นที่แล้วก็รับรู้ปัญหาแล้วแหละ
ว่าแต่ละครอบครัวความต้องการคืออะไร
คือจากการสำรวจทั้งหมดเนี่ยมีประมาณหนึ่งล้านห้าแสนครัวเรือนที่ไม่มีพวกปล่อง
ดังนั้นรัฐมนตรีบอกว่าคือเขาเตรียมกล่องเอาไว้สองล้านกล่อง
เดี๋ยวจะมีการทยอยแจกจ่ายให้กับครอบครัวที่ไม่พร้อมเรื่องนี้
ส่วนบ้านไหนที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอินเตอร์เน็ต
ว่าต้องจ่ายค่าเน็ตอีกเดือนนึงก็แพง
เรื่องนี้ทางรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาบอกว่า

ว่าจะพอช่วยเหลือยังไงได้บ้างเรื่องค่าอินเตอร์เน็ตเนี่ยนะคะ